พอสนนะนั่งแกล้งเมินดูหนังฟังเพลงไปน้องปุ๋ยปุ๋ยยกไม้ยกมือ

เอาไงดีล่ะปุ๋ยก็เลยเข้าไปสะกิดใกล้ซะเลย
ยังจะกล้าเมินปุ๋ยอยู่ไหมอะเออน่ารักอ้อนเก่งขนาดนี้

ส่วนยุคเนี่ยเล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังว่ารับน้องปุ๋ยปุ๋ยมาเลี้ยง
เลี้ยงกันมาเนี่ยสามปีแล้วคุณผู้ชมเจ้าของเก่าเขาเลี้ยงไม่ไหวค่ะ
น้องก็คือขี้อ้อนมากแล้วคือแบบเป็นแมวรู้งานอะ
สนเองก็บอกหลงสุดเลยเห็นหน้าน้องก็โอ้โหมีความสุขมากแล้ว
เหนื่อยจากที่ไหนมามองหน้าแมวเออหายเลยนะฮะ
แต่ตอนนี้สนบอกว่าพยายามให้น้องปุ๋ยลดน้ำหนักอยู่

อายุมากแล้วเป็นห่วงสุขภาพน้องแมวเหมือนกัน
ที่สำคัญกลัวปุ๋ยจะไม่สวยเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าตอนนี้งานจ้างเยอะกว่าเจ้าของ

ดีใจครับผมที่น้องแบบมีชื่อเสียงขึ้นมา
นี่น้องก็มีงานจ้างเอานะอีเวนต์อีเวนต์
พรีเซนเตอร์ก็รับได้นะ ก็เนี่ย
มีหลายตัวเลยติดต่อมาเนี่ยอาหารแมวเนี่ย

เรียกว่าถ่ายรูปไปด้วยในตัว
ขายลูกแล้วเกาะน้องดังด้วยเกาะน้องดังด้วย

มันมีความสุขที่ แค่มองหน้าเขาเราก็รู้สึกว่าเราเราสงบแล้ว

เราเจอเขาก่อนก่อนอาบน้ำก่อนนอนอะไรอย่างนี้

ทำให้เราแบบจะลงใจมากขึ้นสบายใจอะไรอย่างนี้
คุณผู้ชม แต่จะไม่ให้ละลายได้ยังไง น้องแมวน้องหมาเนี่ยนะ ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ช่วยฮีลใจได้ ค่ะ อืมน่ารัก จริง ใช่